ตลอดข่าวมา
นักรับข่าวบ้านเมือง

จากธนาคารกรุงเทพ

เต้นชดเชยสิ่งที่หายไปช่วงที่แล้ว อ๋อเหรอ

สามสิบสี่ สิบห้า นาทีโดยประมาณ
ยังเจอกับเราแบบนี้สดนะเจอกันแบบ

บางคนบอกว่าเฮ้ยนี่เทปหรือเปล่านี่สดจริง อ้าวอีกอย่างหนึ่งก็คือเช็คได้กับเหงือกใบตอง ยังสด แดงไหม ไม่แดง เอาคุณผู้ชมวันนี้วันนี้ไลน์มา คุณลองส่งไลน์มาดูสิ โอ้โห สดมาก คนไม่ใช่ปลา
ไลน์มาพูดคุยกัน ถูกต้องวันนี้ไลน์มาอยากกินอะไรดีเย็นนี้ส่งไลน์มาบอกกันหน่อย

เอาลอตเตอรี่ไปใส่ในต้มยำแล้วก็ทาน

เข้าสู่ช่วงของเทศกาลฟุตบอลโลก

หลายชาติเขาก็เอาพวกทรงพวกสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ย
มาทำนายทายผลฟุตบอลโลกในแต่ละคู่
เหมือนเป็นธรรมเนียมเล่นกันสนุก

บ้านเราก็มีแต่ว่าเป็นตัวอะไรไปดูกันครับ
ไปที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย
รู้แล้วให้คุณชนะทำนาย
ก็จะไม่ใช่ผมไม่ได้ทำนาย

แล้วไปเจอกับเจ้าถุยชื่อดังที่นี่นะครับ

เขาบอกว่ามีแฟนบอลเนี่ยนะ
พวงมาลัยแล้วก็ย่าสดมาให้เจ้าโพทองควายซุปเปอร์สตาร์ที่นี่
ของหมู่บ้านอนุรักษ์กินกันแบบจุใจเพื่อเป็นการให้รางวัล
หลังจากที่มีข่าวมาว่าเจ้าโพทองเนี่ย
ทายผลคู่เปิดสนามถูกต้องแม่นเป๊ะ

เป็นการเจอกันของรัสเซียกับซาวดีอาราเบีย เป็นยังไง
บอกว่าเจ้าควายโพทองกินย่าที่มีทงชาติของรัสเซียเข้าไป

อะทีนี้ไปในคู่ต่อไปเขาก็ให้ทายอีก
คู่นี้อียิปต์กับอุรุกวัย
เจ้าโพทองเลือกกินย่าทงชาติอียิปต์

เหรอไม่ใช่กินทงชาติไหนนะ
เขาก็มองว่าสัตว์ตัวนั้นก็เลือกว่าทงชาตินั้น

เอ้า น้องควายเขาอาจจะสับสน

เขาบอกว่ามีอีกคู่โมร็อกโคกับอีราน
โพทองก็กินย่าที่เป็นทงชาติ
โมร็อกโค ปรากฏว่า

โมราโคยิงเข้าประตูตัวเองแพ้ครับ

เขาบอกว่าเป็นคู่บิ๊กแมทในวันที่แล้ว

ผลปรากฏว่าเจ้าควายโพทองเลือกทงชาติสเปน

เอาอย่างนี้

แล้วยิ่งเรื่องของการพนันอันนี้ผมย้ำแล้วกันอย่าไปเล่นเลยคุณผู้ชมครับ

แล้วเรื่องของเจ้าควายโพทองอีกอย่างหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังคือ

หน้าผากขาวมีหางขาวดอก
แล้วก็ข้อเท้าด่างใต้คางขาว
เท้าขาวขุนนางตรงกับตำราโบราณที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าพญาควาย

แบบถูกกฎหมายไม่ต้องให้ควายตายแล้ว
ไม่ต้องไปถามเจ้าไอ้โพทองตัวนี้

เขียนเองทายเองกันเลยครับ

นี่ทางปรายศนียบัตรนะครับกับทางไทยรัฐของเรานี่แหละ
ปีนี้เขาแจกสองช่องทางคือทางเว็บไซต์
กับอีกหนึ่งช่องทางก็คือปรายศนียบัตร
ที่คุณผู้ชมนั้นคุ้นกันอยู่แล้ว
เคยกันดีเราทำแบบนี้เป็นประจำ

แล้วกองปรายศนียบัตรนี่คือใหญ่มากเยอะมาก
อยากทายแบบถูกกฎหมายส่งกันมาเยอะเลยแล้วกัน
เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อแต่อย่างที่คุณชนะบอกแหละ
พอเข้าสู่ช่วงเทศกาลฟุตบอลโลกแบบนี้
การพนันมันก็มาเยอะใช่ไหม
หน่วยงานหลายภาคส่วนเขาก็รณรงค์เรื่องต่อต้านการเล่นการพนันฟุตบอลนะคะ
แต่ว่ามีอยู่หนึ่งที่ที่มีไอเดียในการรณรงค์แบบเก๋ไก่มากจะเป็นไง

เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือเห็นภาพนี้หลายคนอาจจะสับสน
ว่ามันเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ มันไม่ใช่ค่ะมันเป็นแบบบรรยากาศของการจัดงานรณรงค์

ซึ่งก็มีคุณตำรวจสพสะดาวเป็นโต้โผในการจัดงาน
งานนี้ก็ได้ท่านผู้กำกับค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสวัสดิ์ศรีแสนยง
แล้วก็ท่านรองผู้กำกับพันธ์ตำรวจโทธาวรพลกล่านะคะจากสพสะดาว
พร้อมกับตำรวจสายตรวจและอาสาสมัครตำรวจชุมชน

และก็หุ่นทรานฟอร์เมอร์

แจกใบปลิวต่อต้านการเล่นพนันฟุตบอล
ในเขตเทศบาลตำบลสำนักขามบ้านไทยจังโหลน
ในช่วงเทศกาลฟุตบอลโลกที่กำลังดังอยู่ตอนนี้แหละ
โดยมีเด็กมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้ความสนใจ
คุณดูสิเด็กสนใจกันมากเลย
สนใจไดโนเสาร์นะไม่ใช่เรื่องต่อต้านฟุตบอลโลก
เด็กก็ชอบยิ่งทานฟอร์เมอร์เนี่ยยิ่งชอบ

ขอเซลฟี่กันด้วยสนุกสนานเลยนะคะ
ซึ่งทางท่านผู้กำกับก็เปิดเผยว่า
ไอเดียที่นำหุ่นไดโนเสาร์มาช่วยรณรงค์

ก็เพราะว่าบ้านไทยจังโหลเป็นเมืองท่องเที่ยว
ที่มีชาวมาเลเซียเดินทางมาเที่ยว

รวมทั้งกลุ่มวัยรุ่นคนไทยที่เที่ยวชมฟุตบอล
ตามร้านต่างก็มีเป็นจำนวนมากด้วย
คิดว่าการใช้หุ่นยนต์ใช้เจ้าไดโนเสาร์แบบนี้
แล้วก็รับฟังการรณรงค์ได้มากขึ้น
จึงไปขออนุญาตเจ้าของบริษัทลิขสิทธิ์
เพื่อใช้ในการสื่อสารเห็นไหมถูกกฎหมายนะ

นับว่าเป็นไอเดียแบบเก๋แล้วกันนะ
บันเจิดเลิศสแมนแตนเขาบอกแบบนี้
ต้องชื่นชมนะคะแล้วก็ขอย้ำเช่นกันว่า
ดูฟุตบอลเนี่ยดูกันสนุกสนานขำ
แต่อย่าถลำไปเล่นการพนันเลยนะจ๊ะมันไม่ดี

อย่าไปลงไปเล่นมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี

เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้ปกครองนะไม่ดูแล
เด็กน้องหนูให้ดีไปเล่นการพนัน

ถูกต้องเพราะว่าเป็นเยาวชนไงใช่เออ

เขามีการตรวจสอบว่ามีเด็กที่ติดการพนันแบบนี้
เยอะแล้วมีอายุต่ำมากถึงหกขวบนะคุณ
ฟังแบบนี้นะครับต้องดูแลกันให้ดีอะเนาะดูบอลดูสนุกกันไป
แต่อย่าไปเล่นการพนันอันนี้ไม่ดีย้ำนะครับ
แต่ที่ว่าดีแน่คือในช่วงของตลอดกิน

อยากจะพาไปดูอยากจะพาไปกิน ให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อน พาไปดู
ว่าร้านนี้อร่อยพาไปที่ไหนนี่จังหวัดนี้เลย
นครนายก
นี่ท่าทางคุณได้นะ
เอาล่ะเดี๋ยวพาไปที่นี่นะครับนครนายกไปอิ่มอร่อยกัน
ร้านนี้เหมาะมากที่จะต้องตระเวนไปกิน
ติดตามได้ในช่วงของตลอด กิ น ตลอด กิน สนับสนุนโดย
ตลอดกินวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่รังสิตคลองสิบนะครับ
มาที่ร้านนี้จันเดอร์คาเฟ่บายครัวคุณก้อยนะครับ
มาร้านนี้ทำไมถึงต้องมา
ร้านนี้เขาบอกว่าร้านเด็ดแล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศภายในร้านนั้นสวยงามเลยทีเดียว
น่านั่งเป็นอย่างมากแล้วก็อาหารที่นี่นะครับโอ้โหเป็นอาหารคลีน
ผักของเขาเนี่ยปลูกเองเป็นผักปลอดสารพิษไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
แล้วมาวันนี้มาพร้อมกับรถคู่ใจของผมเหมือนเดิมนะครับ
คุณผู้ชมครับมาชิมด้วยกันนะครับ

อยู่ตรงนี้พอดีครับเป็นทั้งเชฟใหญ่แล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วย
สวัสดีครับ
โอ้โหวางเรียงรายเพียบเลยแต่ก่อนที่จะไปชิมกัน

ร้านเนี่ยชื่อว่าร้านอะไรนะ
จันเดอคาเฟ่ by ครัวคุณก้อย

แต่ว่า by ครัวคุณก้อยก็คือชื่อของร้านของพี่สาวพี่ก้อยพรพิมลครับผม
พี่ก้อยพรพิมลรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ

สไตล์ร้านอาหารของเราโอ้โหเห็นบอกว่าเป็นอาหารไทยรสจัดจ้าน อ่าจ
จริงแล้วก็เป็นอาหารที่คนไทยรู้จักทั่วไป
เราต้องการให้มันเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ

ไม่มีสารพิษเรากินได้ลูกค้าต้องกินได้เหมือนกัน

อยากจะให้พี่นิทานช่วยแนะนำหน่อยละกัน

ส้มตำไทยญี่ปุ่นไม่มีดินแดงนะ

ก็เป็นปลาแซลมอนก็เป็นปลาทุกคนก็เรียกว่าปลามาของญี่ปุ่นอยู่แล้ว

แล้วก็มะละกอส้มตำไทย

น่าสนใจมากเดี๋ยวจะได้ชิมกันนะครับ
ส่วนที่วางอยู่นี้ชื่อว่าเมนูอะไรนะฮะ
มาฮ่อครับเป็นอาหารไทยโบราณครับ

เขาจะเสิร์ฟกับสับปะรด เมนูต่อไปก็จะเป็น
พี่นิทานทอดจนปลาเป็นแบบนี้ได้นี่ไม่ธรรมดานะ
ก็เลยมีตั้งชื่อว่าเป็นปลาตัวตั้งครับ
มันก็คือปลาทอดน้ำปลาที่เราคนไทยรู้จัก แล้ว ก็ผมก็เลยจับมันนอนอยู่ก็มาตั้งขึ้น เพื่อเป็น Presentation ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ครับ อ๋ อ ครับ เออเออเออเออเครื่องเคียง
เรามีสี่อย่างอะไรบ้าง อ่ามันก็จะมียำมะม่วง ยำมะเขือ ยำส้มโอ แล้วก็มะเขือผัด ครับ อืม ครับ
นิทานครับเมนูนี้เห็นบอกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
แกงจืดของเราเนี่ยพิเศษคือผัก
เขาเรียกว่าผักมิซูน่าต้นกำเนิดอยู่ที่อเมริกา
ครับแล้วก็ข้ามมาสู่เมนูนี้อันนี้น่าสนใจจริง
อันนี้เมนูปูปลาปีครับปูนิ่มแล้วก็ปลาก็คือน้ำปลาชั้นดี
คนไทยจะชอบกินกะหล่ำปีฉาน้ำปลา ครับ
ผมก็เลยจับมารวมกัน ก็เลยเป็น ปูปลาลีครับ อ๋ อ
เอาล่ะชิมครบทุกเมนูแล้วพี่นิทานบอกเลยอร่อยหมดทุกอย่าง
แต่ที่ทานแล้วมันติดใจจริงเลยนะ
ตัวไหนครับ นี่โอ้โหแกงจืดของพี่เนี่ยนะที่ใส่ใบมิซูน่าลงไปใช่ไหม
รสชาติมันกลมกล่อม ผักมิซูน่าที่พี่นิทานบอก ใช่ครับ
มันกรอบจริงมันกรอบแล้วก็มันไม่ได้เหม็นเขียว
กรอบอร่อยส่วนอีกหนึ่งเมนูนะครับ
ปลาตัวตั้งของพี่ตอนนี้นอนแล้วนะ

ที่ทีเด็ดจริงที่ผมชอบก็คือ

จุดสังเกตของร้านโลเคชั่นของเราอยู่ตรงไหนฮะ
ถนนรังสิตนครนายก
อยู่ที่คลองสิบพอลงสะพานคลองสิบมาปุ๊บ
ห่างประมาณสักร้อยเมตรเตรียมชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายไว้ครับ
ถ้าหากว่ากลัวว่าจะมาไม่ถูกจริงนะ
เอางี้ละกันโทรศัพท์มาก็ได้ถูกไหมฮะ
ครับผมเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง ห้า นะครับ
เอาล่ะแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะไปเจอกับร้านอะไรนั้น
ติดตามกันให้ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปอิ่มอร่อย
ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่นิทหารมากนะครับ ขอบคุณมากครับ อาหารอร่อยจริงๆวันนี้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมมาให้ได้นะครับ ครับขอบคุณครับ ก็เชื่อนะว่าอร่อยคุณชนะ ทำไม?
แก้มคุณแล้ว ตุ๋ยขึ้นทุกวันทุกวัน ฮะ อร่อยเนาะแต่อันนี้มันก็ดีไงมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยแต่ละเมนูนะคะมีคุณผู้ชมส่งมา กินเนี่ยนะเพื่อคุณผู้ชมล้วนๆเลย คุณโสภาค
ภาคใช่ไหมบอกว่าร้านครัวคุณคุณก้อยเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเลยขึ้นไปอีกนิดนึงเอง ก็ลองไปชิมกันได้นะครับร้านนี้เราไปกินมาแล้วรับรองว่าอร่อยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรออะไรล่ะไปลองทานดู อย่าใช้คำ

ตกแต่งโบสถ์ตกแต่งวิหารให้มันมีความวิจิตรสวยงามเป็นไอเดียของเขาแต่ว่าวัดแห่งหนึ่งที่จะพาไป
ขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังมีความกว้างประมาณ
ประมาณร้อยเมตรนะคะความสูงสองชั้นก่อสร้างตั้งแต่ปี

เสร็จดีค่ะภายในนะคะมีพระประธานปางสะดุ้งมารองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ซึ่งทำจากนิลสีดำจำนวนสามสิบตันความสูงแปดเมตรหน้าตักกว้างห้าเมตร
ตาของพระประธานองค์นี้นะคะทำด้วยนินสีดำขนาดใหญ่รวมสองก้อนด้วยกันซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็ได้กล่าวว่าที่สร้างทั้ง
หมดนี้ก็หวังจะให้สะดุดตานักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนที่ใช้เส้นทางสายตรังย่านตาขาวให้แวะเข้ามาบันทึกภาพเข้ามากราบไหว้พระประธานหรือว่ามาสนทนาธรรมตามโอกาสต่างๆนั่นเอง นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนครับ
ที่มีต้นไม้ทุกชนิดนะคะ มีแล้วไม่สามารถดูแลรักษาได้ ให้นำมาบริจาคกับทางวัด เพื่อที่ทางวัดเนี่ยจะนำไปตกแต่งเป็นสวนยอมใครส อืม อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้

ก็ลองไปชิมกันได้นะครับร้านนี้เราไปกินมาแล้ว
กับที่นี่ที่สวนหอสิริพันธ์แห่งนี้ เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ไม่ยอมแพ้ สืบสานการปลูกกระท้อนต่อมาจากบรรพบุรุษเช่นกัน งานนี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี บุกไปเยี่ยมเยือนถึงที่เลยนะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังถึงแนวทางในการผลักดันให้กระท้อนเมืองนนท์เนี่ยไปไกลยิ่งกว่าเดิมไปลองฟัอืม ค่ะ ง เสียงดูครับ อืม กระท้อนของนนทบุรีก็คล้ายๆกับทุ
เรียนนะครับก็คือมีชาวสวนที่ปลูกเนี่ยเหลือน้อยลงนะครับเหลือน้อยลงเนื่องจากว่า
ข้อจำกัดทั้งเรื่องของ ทายาทเกษตรกรนะครับที่สนใจเรื่องนี้ก็เหลือน้อยลงอุทกภัยเมื่อปี สามสิบแปด ปี ห้าสิบสี่เนี่ยก็ทำให้เกษตร

สิ้นเนื้อประดาตัวไปจำนวนมากนะครับแต่
กระท้อนบางกลางเนี่ยนะครับของนนทบุรีเนี่ยก็มีผู้คนที่ยังรำลึกถึงตลอด แล้วก็มีอย่างเช่นคุณศรีพันธ์เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังรักในกระท้อนบางกลางก็ฟื้นฟูขึ้นมานะครับโดยวิธีการปลูกแบบดั้งเดิม แต่อาศัยความรู้สมัยใหม่มาช่วยกัน

หลายเมนูน้ำพริกกะปิอะไรนะไข่ทอดชะอมปลา ทู โอ๊ย หิว อืม อะ บางคนก็แอบแซวผมกันมาบอกว่าเห็นคุณชนะยิ้มแก้มปริ ก็สงสารน้องใบตอง ที่ไม่ได้ไป ทานด้วยในช่วงของตลอดกินจริงๆนะผมชวนเขาไปแล้วให้เกาะล้อตามไปด้วยเขาไม่ ไปอะ อืม สงสาร คน ข้างๆ โอ้โห คนนะไม่ใช่แมง ให้เกาะล้อไปแบนพอดี ฮะให้ไปท่าไหน วันหลังเดี๋ยวพา